ถึงแม้ว่าการเมืองจะวุ่นนะครับแต่ว่าในทางเศรษฐกิจแล้ว
เกาหลีใต้ยังคงเดินหน้าต่อครับ โดยผู้ผลิตเครื่องใช้ไฟฟ้าในเกาหลีใต้
เปิดงาน Innovate Show นวัตกรรมใหม่ๆ ของเครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้านนะครับ
ทั้งเครื่องรับโทรทัศน์ตู้เย็น
และเครื่องซักผ้าที่ไฮเทคมากยิ่งขึ้น
ตอบโจทย์การใช้งานแล้วก็ประหยัดพลังงาน
เราจะไปติดตามเรื่องนี้จากคุณลินดาอุตมะครับ
หน้าจอโทรทัศน์แห่งอนาคตที่แทบจะเนียนเรียบไปกับฝาผนังบ้าน
หนาเพียง สองจุดเจ็ดห้า มิลลิเมตร
ติดตั้งเข้ากับฝาผนังด้วยตัวยึดแม่เหล็ก
จะช่วยสร้างภาพลวงตาเหมือนว่ากำลังมองออกไปนอกหน้าต่าง

อย่างที่คนถ่ายเห็นอย่างไรเราก็เห็นอย่างนั้นตามจริง
ระบบเสียงรูปแบบใหม่กระจายเสียงรอบทิศทาง
เสียงเคลื่อนที่ได้แม่นยำเหมือนในโรงภาพยนตร์
ทิศทางของเครื่องใช้ไฟฟ้าปีนี้
ที่มีการปรับความถี่ของไฟฟ้า
ช่วยประหยัดพลังงานได้มากกว่าร้อยละ
และเพิ่มประสิทธิภาพการทำความเย็น
เพื่อตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ผู้บริโภคในปัจจุบัน

ที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการซัก

ผ่าน ไวไฟ ควบคุมด้วยโทรศัพท์มือถือ

สำหรับพรีเมียมนะครับตลาดพรีเมียม
ซึ่งสินค้าที่เป็นพรีเมียมต่างๆ

ก็จะเข้ามาภายในปีนี้หรือปลายปีนี้นะครับ
ตู้เย็นออกแบบเพื่อความสะดวกในการใช้งานของผู้บริโภค
ที่ลดการเสียแรงลมเย็นสูงถึงร้อยละสี่สิบเอ็ดและประหยัดพลังงาน

เพราะเทคโนโลยีนี้ผู้ใช้งานเพียงเคาะกระจกตู้เย็น
ก็จะเห็นสิ่งภายในโดยไม่ต้องเปิดตู้เย็นให้เสียพลังงาน
นอกจากนี้ยังมีเทคโนโลยีเชื่อมต่อโลกโซเชียล

ตรวจสอบสภาพอากาศและช่วยบันทึก

ไม่ว่าจะเป็นเวลาตั้งเตือนอาหารที่จะเสีย
เลือกอาหารให้เหมาะสมกับแต่ละบุคคล
และปรับอุณหภูมิให้พอดี
นอกจากเทคโนโลยีที่ช่วยประหยัดพลังงานแล้วนะคะ

ที่สร้างความสะดวกสบายให้กับผู้บริโภค
อย่างที่เห็นนะคะก็คือมีขวดน้ำเต็มไม้เต็มมือ
เราไม่สามารถที่จะเปิดตู้เย็นได้
เทคโนโลยีนี้ก็คือการใช้เซ็นเซอร์ค่ะ

แช่น้ำ
เพียงเท่านี้ค่ะ
และปีนี้ตั้งเป้ารายได้อยู่ที่ สองหมื่นสองพัน ล้านบาท
เพิ่มขึ้นจากปีที่ผ่านมาร้อยละสิบ
โดยสินค้าหลักที่จะผลักดันให้เติบโตขึ้น

ลินดาอุตมะ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน